มาต่อกันที่สาวขายาวแบบนี้
ในวงการนี้มีอยู่คนนี้แหละยืนหนึ่งค่ะ
พูดมาแบบนี้แม่อ๋อมสกาวใจ
ยาวให้สุดแบบไม่ต้องยืดแบบไม่ต้องใช้แอปนะ
ยาวจริงขาแม่อ๋อมเนี่ยแล้วขาสวยด้วยคุณผู้ชม
ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากเรื่องหุ่นรูปร่างที่เราโฟกัสแล้วอีก
เรื่องมาแรงแซงทุกโค้งตัวเลขทุกงวดของแม่อ๋อมให้มาแล้วมันถูกจริงคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐเราไปทำข่าวบ่อยมากถูกไหม
และด้วยความที่แม่อ๋อมเนี่ยลุยงานมาตลอดทั้งปีคุณผู้ชม
ขอพักหน่อยช่วงนี้โซเชียลไม่ค่อยขยับนะ

ช่วงวันหยุดยาวปีใหม่เนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอกนะฮะ

ส่วนที่แฟนชอบถามว่าแม่อ๋อม
ปิดตำนานดาราสาวขายาวยาวจริงคือช่วงหลังไม่ค่อยได้เห็นแม่อ๋อม
อัพรูปแนวนี้ถูกไหมบันเทิงไทยรัฐเรามีคำตอบมาฝากค่ะว่าแม่

แม่อ่อมขายาวกลับมาอ๋อกลับมากลับมา

แต่ว่าแค่แบบว่าที่ผ่านมาด้วยละครด้วยงานพิธีกรอะไรต่าง
พอใกล้ปุ๊บทุกอย่างมันแพงมากเลย
ตัวเครื่องบินอะไรแพงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนก็เยอะ
ก็เลยแบบงั้นดูรูปคนอื่นไปก่อนละกัน
ยาวจริงยาวแบบไม่ต้องใช้แอปพลิเคชัน